กันต่อที่สถานบันเทิงที่ตรังค่ะ หลังจากเจ้าหน้าที่มีการลงไปตรวจสอบ
เพราะว่าเกิดเหตุตะลุมบอนในผับขึ้น อืม
คือผับกำลังจะปิดแล้วค่ะแต่เกิดตีกันนับสิบคนสุดท้าย
ใช้ขวดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ฟาดหัวผู้หญิงด้วยไปดูนาทีเกิดเหตุนี้ค่ะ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

แล้วก็กลุ่มเพื่อน คือนายวรชัยแสงสีวัย ยี่สิบหก ปี ก็ควบคุมตัวมาสอบปากคำที่โรงพักนะคะ
ให้การรับสารภาพเขาบอกว่าเขาเป็นคนลงมือก่อเหตุจริง
ยอมรับว่าตอนนั้นใจร้อน หัวร้อนนะคะแล้วก็คงจะกึ่มกึ่มซึมซึม ครับ

ค่ะแล้วหลังจากนั้นเขาก็บอกว่าเหมือนตอนช่วงที่กำลังโมโห
เพราะว่าคู่กรณีไปยืนขวางประตูออกผับ
เขาบอกแบบนี้คือจะออกไงผับปิดแล้วผมจะออกหน่อย

แล้วก็ทะเลาะกันเกิดขึ้นนะคะเป็น ช่วงจังหวะชุลมุนครับ
เขาบอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจะเอาขวดไปฟาดผู้หญิงนะ
แต่จังหวะนั้นคือพลาดไปโดน เขาบอกแบบนี้นะคะ นั่นไง
ส่วนฝ่ายหญิงที่ได้รับบาดเจ็บตอนนี้ก็เย็บสามเข็มค่ะ
ศีรษะด้านซ้ายก็แตกนะคะก็คงจะมีการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
หลังเกิดเหตุค่ะเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองแล้วก็ตำรวจสภเมืองตรัง
ก็มีการลงพื้นที่นะคะไปตรวจสอบเพื่อรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆอีกครั้ง
ส่วนต้นสายปลายเหตุที่ตำรวจมีการลงไปตรวจสอบครั้งนี้
เพื่อจะตรวจสถานบันเทิงของเมืองตรัง
ตามมาตรฐานต่างๆทั้งเรื่องของใบอนุญาต
หรือว่าการกำชับในการดูแลห้ามเด็กอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีเข้าใช้บริการ
รวมถึงมีการตรวจค้นเรื่องของอาวุธสิ่งผิดกฎหมายการเปิดปิดถูกต้องตามเวลาหรือไม่
ครับ เดี๋ยวคงนะคะ อัน นี้ก็ต้องตรวจขันเข้มงวดกัน
คงต้องตามต่อด้วยว่าผู้บาดเจ็บเขาจะแจ้งความเอาผิดคนที่ก่อเหตุด้วยหรือเปล่านะครับ